ใช่ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาถ่ายรูปเซลฟี่
คู่กับควายตัวโปรดแล้วก็ยิ้มแฉ่งแบบนี้กลางทุ่งนาคุณผู้ชม
จากผู้ชายคนนี้ยิ้มแล้วนี่ควายยิ้มได้ด้วย
ใช่ คือเรียกว่าเป็นรอยยิ้มที่ได้ใจชาวเน็ตสุด ๆ เลยช็อตเนี้ยคุณ

คือนอกจากตัวคนเลี้ยงจะยิ้มแล้วควายมันยิ้มยิงฟันได้ด้วยเหรอ
ค่ะแล้วก็ดูดูสิสีหน้าแบบดูออดอ้อนดูสุดเทอร์เลนส์เลยนะคะ
คือน้องควายเขาคิดว่าเขาเป็นน้องหมาตัวเล็กใช่ไหมที่ทำแบบนี้
แล้วคุณดูนะคนเนี่ยแชร์เรื่องราวนี้ไปเนี่ยสองหมื่นกว่าครั้ง
ผู้ชายคนนี้คือใครทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ
ก็คือนายสุรัตน์แพ่วเกรดเป็นชาวจังหวัดชายนาฏ
ถือว่าเป็นเกษตรกรเป็นคนรุ่นใหม่นะ
วิถีชีวิตกลางท้องทุ่งเห็นแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ
เดี๋ยวคนก็ไปลงอีกนะฮะว่าโอ้ชาวนาหน้าตาดี

แต่เนี่ยค่ะก็แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
แล้วก็ชีวิตคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งแบบนี้นะ

ใช่ครับแล้วก็ยังอนุรักษ์ควายไทยไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็นี่แหละมันเป็นภาพความน่ารักนะความผูกพันระหว่างชาวนากับควาย
ภาพนี้ก็เลยทำให้เกิดความประทับใจกับคนที่พบเห็นในโลกโซเชียลเยอะมากนะครับ
บอกว่ามีความสุขทั้งชาวนามีความสุขทั้งควาย
แม้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชาวนามากมายนะครับ